เป็นความสวยในวงการหมอลำแต่ว่าขอติดอินเตอร์นิดนึง
ช่วงนี้บาร์บี้เขากำลังฮิตกำลังอินคุณผู้ชมค่ะ
และนี่เลยนางเอกหมอลำชื่อดังก้อยชะลินี
สวยเหมือนบาร์บี้เลยอะ

ล่าสุดเจอตัวจริงของน้องมาครั้งแรกนะคะ
บอกเลยว่าสวยสวยกินคน

เขายกให้เป็นหมอลำหน้าสาวบาร์บี้

งานแสดงหมอลำตอนนี้ไม่ทิ้งแน่นอน
เพราะว่าแจ้งเกิดจากการเป็นหมอลำ
ให้ทุกคนได้ติดตามกันไปก่อนก็แล้วกัน

โอ้โหน้องก้อยเนี่ยเขามูไปสุดทาง

ที่นี่เขาดังมากเลยนะคุณผู้ชม

นอกจากงานร้องเพลงแล้วก็หมอลำค่ะ

จะเป็นบทไหนก็อยากลองดูสักครั้งนะคะ
จะให้เดินผ่านกล้องก็ได้ค่ะพี่

อ้อนแล้วนะขออ้อนไปถึงผู้จัดนะคะ

แล้วก็ผู้ใหญ่ทั้งหลายพร้อมที่จะ

เล่นละครค่ะอยากเล่นละคร

แต่ก็ไม่ได้เอาลงโซเชียลค่ะวันนั้นเรา
มีโอกาสได้แต่งตัวพระอาจารย์ก็เลยบอกว่าลำถวายดูอะไรอย่างนี้ค่ะ
ก็หนูก็ไม่เคยลำนะคะก็ไปลำแล้วก็ไปจุดทูปเลขมันก็ออกมาอย่างนั้นนะคะ

ก็อยากอยู่นะคะให้เล่นบทไหนก็ได้นะคะถ้าผู้กำกับเห็นแววก็ทักมาได้นะคะ
ตอนนี้ก็ยังไม่มีอะค่ะ แต่ว่าก็อยากฝากบอกไปนะคะ เล่นอะไรก็ได้นะคะ ให้ผ่านกล้องเฉยๆก็ได้ อยากพิสูจน์ความสามารถตัวเองอยากลองอะค่ะ เป็นตาฮัก เนาะ โอ้ย น่ารักมากนิดนึงนะคะ
ใครผ่านกล้องไทยรัฐได้แล้วหน้าตาดีนี่ถือว่าคุณรอดเพราะกล้องไทยรัฐนี่ซูมยันโอ้โห รูขุมขนดูจากน้องแล้วสวยทุกมุมเป็นดาราได้ ใช่ นี่ เอียงคอเหมือนว่าพวกเราสวยด้วย ไม่ได้ชมเธอ เดี๋ยวรอติดตามผลงานของน้องกันต่อไป